ไปต่อกันที่เรื่องของเขาแต่ตอนนี้เราสบายใจแล้วนะ
เรื่องครอบครัวเขานั่นเองนะคะคุณนิวเคแล้วคุณเพชรจ้าคุณผู้ชม
เขาก็ออกมาเคลียร์แล้วแหละว่าเออเนี่ยเรื่องของปัญหาเรื่องมือที่สามเนี่ยไม่มีนะ
ส่วนปัญหาครอบครัวเนี่ยเรื่องผัวเมียก็เป็นเรื่องธรรมดาเออนะคะ
และล่าสุดคุณผู้ชมค่ะคุณสามีพลเพชรจ้าเนี่ยนะ
แล้วก็มีภาพแล้วก็มีคลิปที่ที่ทั้งคู่นะนะยกครอบครัวไปเที่ยวไปพักผ่อนที่ทะเลมาแล้ว
แล้วก็นี่อย่าแต่ก็คุณผู้ชมยังไร้ภาพของทั้งคู่เนี่ยร่วมเฟรมกัน

แฟนคลับแล้วก็ชาวเน็ตก็ยังตั้งตารอว่าเออเมื่อไรเมื่อไหร่นะจะมีสักที
แต่ว่าล่าสุดนะน่าจะสมใจแฟนคลับกันแล้วแหละ
เพราะว่าคุณพ่อเพชรจ้าเนี่ยได้ลงคลิปพร้อมหน้าพร้อมตาเลย
มีทั้งพ่อมีทั้งแม่มีทั้งลูกนะคะ
ไปเลือกของเล่นค่ะของสะสมของน้องที่เก็บไว้ที่บ้านหลังเก่า
แจกให้กับแฟนคลับที่ได้นำไปให้ลูกได้เล่นบ้าง
เอาของเล่นของตัวเองไปแจกลูกของแฟนคลับให้เขาได้เล่นบ้าง

โดยมีเหล่าแฟนคลับค่ะเข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปกันยกใหญ่เลยว่าเออ
ดีใจจังที่ได้เห็นทั้งคู่เนี่ยผ่านรายการที่ทั้งสองคนทำอยู่

เดี๋ยวเราไปดูโมเมนต์โมเมนต์นะคะความน่ารักของครอบครัวนี้กันค่ะ
ไปพร้อมและเตรียมของเรียบร้อย
เพราะว่าที่นู่นจำได้ว่ามันฝุ่นเยอะมากเลยไม่ใช่หรอ
ใช่แล้วจ้าก็อาจจะทำให้พวกเราแบบ คันคันจมูกคันคออะไร ได้ ใช่
เพราะว่าอย่างนิวเป็นภูมิแพ้เวลาไปที่ฝุ่นเยอะๆก็จะชอบแบบฟืดฟัดหรือบางทีแบบก็เจ็บคอ

ไม่ใช่ฟึดฟัดหมายถึงระคายเคือง

อืมค่ะน่ารักทีเดียวนะคุณผู้ชมค่ะ
ก็จะบอกว่าครอบครัวนี้เป็นขวัญใจของใครหลายคน
แล้วเฉพาะตอนนี้น้องไทก้านะโอ้น่ารักมาก
ใช่ไม่ใช่แค่น้องไทก้านะคุณแม่ละมุนมาก
ตั้งแต่ไปทำจมูกมาคือสวยมากละสายตาไม่ได้เลยจริง